ท่านผู้ชมครับดูยอดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับในช่วงการเดินทางในเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับ
ถ้าดูจากตัวเลขของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ถ้าเป็นอุบัติเหตุในวันที่ห้าของการเดินทางนะครับก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นห้าร้อยหกสิบเก้าครั้งเสียชีวิตเจ็ดสิบสองศพบาดเจ็บห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือเมาแล้วขับนะฮะแล้วก็เรื่องของการขับรถเร็ว
รถจักรยานยนต์ยังเป็นยานพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดกว่าร้อยละแปดสิบเอ็ด
มีผู้ทำผิดกฎหมายจราจรและถูกดำเนินคดีไปนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน
ถ้ารวมห้าวันนะครับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด สามพันห้าสิบห้า ครั้งในทั่วประเทศนะฮะมีผู้เสียชีวิต สามร้อยสิบสี่ ศพ
มีบาดเจ็บ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คน จังหวัดที่มีอุบัติเหตุสะสมสูงสุด
คือเชียงใหม่ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด
คือนครราชศรีมาสิบสี่ศพ ห้าวันที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตลดลงจากช่วงเดียวกันของปีใหม่ปีก่อนนั้นนะฮะ
ก็สามศพด้วยกันนะครับ ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกหนึ่ง
มีคนทำผิดลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ แยกเป็นจักรยานยนต์ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด ครั้ง
เจ้าหน้าที่ยึดรถไว้ เจ็ดร้อยสามสิบสอง คัน ส่งคนทำผิดดำเนินคดี สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน
ถ้านับห้าวันยี่สิบเจ็ดธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวาหกหนึ่ง พวกที่ฝ่าฝืนการดื่มไม่ขับจับยึดรถเนี่ยนะ
สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ คัน ดำเนินคดีไป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ คน
เหลืออีกสองวัน ตัวเลขวันนี้ยังไม่ออกนะ นะคะ
แล้วก็วันสุดท้ายวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะเชื่อว่ายังมีคนเดินทางอยู่ นะครับ ค่ะ